แต่ละคนหาเสียงทั้งกลางวันกลางคืนติดตามในลงสนามเลือก
สองสนามเลือกตั้งผู้ว่ามหานครพาไปดูเมื่อคืนนี้
ครับผู้สมัครเบอร์แปดคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะโอ้โหนี่
ตอกย้ำกันเป็นผู้ว่าเที่ยงคืนนะสำรวจย่านเศรษฐกิจในตอนกลางคืนของกรุงเทพ
นะไปกับรถตุ๊กไฟฟ้าครับไปซอยนานาไปคุยรับฟังปัญหาของผู้ประกอบการ
ผับบาร์ต่างแล้วก็ร้านอาหารจากนั้นก็เดินเท้าต่อไปอย่างแหล่ง
ความสนใจขอถ่ายพงถ่ายภาพกันเยอะครับนะฮะก่อนจะปิดท้ายด้วยการไปสำรวจป้าย
พนักงานของห้างเลิกงานแล้วห้างปิดแล้วเขากลับบ้านกันยังไงก็เดี๋ยวจะออกนโยบายที่จะหารถในการให้บริการช่วงกลางคืนด้วย
เพราะว่าการเดินตลาดจะได้รับฟังข้อมูลอย่างแท้จริงจากพี่น้องประชาชนอย่างตรงจุดมากขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ขณะที่ทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ
สมัครผู้ว่าหมายเลขหกก็มีการขึ้นเวทีปราศัยย่อยนะคะ
อยู่ที่ลานจอดรถตลาดหมู่บ้านธนสินเขตบึงกลุ่มค่ะ
โดยพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยบอกแบบนี้นะว่า
กรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งความหวังและโอกาส
ที่ใครหลายคนอยากเข้ามาศึกษาทำงานแล้วก็ใช้ชีวิต
รวมทั้งสร้างครอบครัวซึ่งทุกคนล้วนคาดหวังอยาก
ที่จะได้รับความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดี
แต่ด้วยความซับซ้อนของเมืองค่ะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา
ดังนั้นการบริหารงานของกรุงเทพจึงไม่ใช่เรื่องง่าย

เป็นเรื่องที่ผู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ค่ะ
ปิดท้ายที่ดรเอ๊นะฮะดรสุชัชวีผู้สมัครเบอร์สี่
ครับก็แรงดีไม่มีตกเหมือนกันลงพื้นที่ครับช่วงเย็น
เมื่อวานไปตลาดใหม่ทุ่งครุประชาอุทิศหกสิบเอ็ด
ไปพบปากกับพี่น้องประชาชนที่ไปซื้อข้าวซื้อของ
ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะฮะมีการมอบกุหลาบ

ก็พูดคุยหาเสียงไปกับพี่น้องประชาชนที่ตลาดนี้นะครับ
แล้วยิ่งใกล้ถึงวันเลือกตั้งเข้ามาเท่าไหร่
เราก็อยากจะชวนชวนคุณผู้ชมค่ะมาร่วมค่ะ

เพราะเชื่อว่าชาวกรุงทุกคนคงเคยเจอปัญหาการใช้ชีวิตประจำวัน

ไทยรัฐอยากชวนชาวกรุงทุกคนมาร่วมบอกร่วมเล่า

และอยากให้คุณผู้ชมติดแฮชแท็กด้วยนะว่า

จะทำเป็นโพสต์รูปวิดีโอหรือจะเป็นข้อความได้หมดเลยนะคะ
และมาร่วมส่งปัญหาถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกันค่ะ